ปิดท้ายเบรกนี้นะคะกับดราม่าไปโหนต้นซากุระของน้องแบมนะคะ
ซึ่งเป็นพิธีกรสุดฮอตค่ะก็ถามถึงกระแสคนก็ให้อภัย
แต่ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญนะคะเพราะว่ายังไงรู้ไหม
ตอนแรกนางโพสต์แล้วลบรูปแล้วมีคนเข้าไปเม้นต์นางก็บอกว่า
อ้าวทำไมคือนางก็เถียงว่ามันนางไม่ได้ทำ นางบอกว่า
เถียงไปเถียงมาเออนั่นแหละค่ะนางก็เลยโดนหลายดอกค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วไปฟังความรู้สึกที่คนไทยให้อภัยน้องแบมกันค่ะ
ต้องขอบพระคุณทุกคนที่ให้โอกาส
แบมก็เข้าใจมากเพราะอย่างที่แบมบอกไปแล้วว่าแบมรู้ตัวว่า
ว่ามันเกิดจากแบมมันผิดที่แบมงั้นก็ไม่ต้องโทษใครเลยครับ
ก็เป็นเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่แน่นอนใช่ครับเอ่อ
แล้วก็อยากให้เป็นอยากให้เป็นกรณีศึกษาสำหรับคนอื่นด้วยเลยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำพฤติกรรมให้มันเหมาะสมควรจะต้องรู้ไว้
แล้วก็ทำอะไรก็ฉุดคิดนิดนึงว่าว่าว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า ต้อง ระมัดระวัง ค่ะ อืม อ้อ ค่ะ อืม ค่ะ หลังจากวันที่เกิดเรื่องเนี่ย เชอรี่ รู้จักเป็นการส่วนตัวกับแบม เขาก็โทรมาปรึกษาเหมือนกันว่าค่อน ข้างซีเรียสกับเรื่องนี้นะแล้วก็จะไม่ให้เกิดขึ้นแบบนี้อีกก็ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็